กลับมาช่วงนี้ค่ะ พี่ปอคะ
เพื่อนบ้านเนี่ยถ้าดีเนี่ยโอ้โหยิ่งกว่าถูก
เป็นโชคดีมาก จริงจริงแล้วปัญหาเรื่องของเพื่อนบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน
มันเป็นปัญหาตลอดโดยเฉพาะเรื่องอะไรคะพี่ปอ จอดรถ ที่จอดรถอืม
คุณผู้ชมมีผู้ชายคนหนึ่งเขาซื้อบ้านอยู่ในหมู่บ้านดังแห่งหนึ่งนะคะ
อยู่ย่านนทบุรี มาร้องเรียนละค่ะ บอกว่าโอ้ยมันมีเรื่องของรถที่มาจอดอยู่ข้างบ้านเขาเนี่ย
เป็นสิบสิบคัน คือจอดกันแน่นเอียดเลยทีเดียวอ่า เต็มถนนเลย
จากภาพที่เห็นเนี่ยมันน่าจะเหมือนที่จอดรถมากกว่าแล้วมันก็จอดเลย
ไปจนถึงเป็นส่วนกลางของหมู่บ้านด้วย
กันเต็มค่ะรถยนต์รถเก๋งรถกระบะรถจักรยานยนต์นะคะ
ทีมข่าวเราเลยอะไปดูให้เห็นกับตาหมู่บ้านนี้เขาบอกเป็นหมู่บ้านดังซะด้วย
ก็ไปเจอนะคะเจ้าของบ้านผู้ที่ร้องเรียนนี่แหละคุณพิสิทธิ์ค่ะ
กิติโสพลวัฒน์แล้วก็ภรรยาก็บอกให้เราฟังแบบนี้ว่า
แหมอึดอาดใจเหลือเกินเพื่อนบ้านเนี่ยเอารถมาจอดแบบนี้นะ
ทั้งหน้าข้างข้างบ้านเขาทั้งทางสาธารณะของหมู่บ้าน
ไม่พอมีเต็นท์ด้วย เอาเต็นท์มาติดตั้งในพื้นที่ส่วนกลาง ค่ะ
เออนี่นี่เขาขายรถหรือเปล่าคะ เออตอนนี้คนในหมู่บ้านเดือดร้อนกันหมดค่ะ ค่ะ
ใครก็ทำอะไรไม่ได้หมู่บ้านซื้อมาเนี่ยแพงก็แพงนะคะ
เจ้าของบอกแบบนี้นะแต่การดูแลหลังการขายเสียความรู้สึกจริง
นิติบุคคลเนี่ยทำอะไรให้ไม่ได้แล้วถามว่าแล้วจะบอกให้เพื่อนบ้านอะ
เขาย้ายออกไปได้ไหมล่ะรถน่ะเขาบอกเคยไปบอกแล้วนะ
เพื่อนบ้านบอกว่าถ้าจะให้ย้ายรถแล้วรื้อเต็นต์ออกไป
ให้ไปฟ้องศาล ถ้าศาลสั่งก็จะดำเนินการให้ โอ้โฮ เอ
ทีนี้ทีมข่าวเราก็เลยไปส่องดูเลยค่ะมีสักประมาณกี่คัน
คุณผู้ชมพี่ปอคะเขาบอกว่าไปดูมาแล้วนับแล้ว
สามสิบคัน แล้ว สามสิบ คันน่ะอยู่บริเวณแนวรั้วบ้านของคุณพี่พิสิทธิ์
แล้วก็ลามไปจนถึงพื้นที่ส่วนกลาง และอย่างที่บอก ค่ะ
มีการสร้างเต็นต์หลังคาสีแดงอย่างที่เห็นตรงนั้นนะนี่นี่มาแบบนี้
เหมือนเอาไว้กันแดดเออกันแดดเขาเล่าให้ฟังต่อแบบนี้ว่า
เพื่อนบ้านเนี่ยเอามาจอดแบบนี้ไม่ใช่เพิ่งจะไม่กี่เดือนนะ
สองปีแล้ว ตอนแรกบอกว่าติดปัญหาโควิดเคลื่อนย้ายไม่ได้ โอ้โห
เพราะว่าเขามีอาชีพคือเปิดร้านจำนำรถ
ตัวเองก็ไม่ว่าอะไรก็คิดว่าคงเดือดร้อนแต่ผ่านมานานจนขนาดนี้
ยังไม่ยอมย้ายรถออกไป อีกคุณผู้ชมเขาบอกว่าเขาตัดสินใจขายบ้านอืมค่ะ
แล้วถามว่าพอคนมาดูบ้านซื้อไหมไม่ซื้อค่ะ ไปฟังเสียงเขาหน่อยแล้วกันค่ะ
แจ้งไปทางเขาเขาบอกว่า พื้นที่ส่วนกลางเขาก็มีสิทธิ์ที่ต้องใช้
มีสิทธิ์ที่จะใช้ได้ แต่ว่าเขาจอดนี่คือเขาจอดตรงนี้ไม่พอนะครับ
จอดล้ำไปตรงตรงสโมสรเลย แล้วเราได้แจ้งไปทางนิติของหมู่บ้านบ้างยัง
แจ้งแล้วครับแจ้งไปหลายรอบแล้วก็ส่งในไลน์กลุ่มในไลน์กลุ่มของหมู่บ้านอืม
กรรมการก็บอกก็เรียกมาคุยทุกครั้งที่มีการประชุม เขาก็บอกว่าเขาจะย้ายออก
รอให้โควิดหายก่อนก็ยังไม่หายก็ก่อนหน้านั้นเขาก็บอกว่าเขาไปซื้อที่มา
แต่ก็ยังไม่เห็นออกเอาออกไปเลย คุณผู้ชมคะแต่เราเนี่ยก็ต้องฟังความทั้งสองฝ่ายด้วย
เช่นเดียวกันนะและไทยรัฐเราก็เปิดพื้นที่ให้ทุกคนได้ชี้แจง
ทีนี้ทีมข่าวก็เลยอยากจะติดต่อกับเพื่อนบ้านหลังดังกล่าวนี่แหละค่ะ
ไปสอบถามเรื่องที่เกิดขึ้นปรากฏว่าบ้านปิดเงียบติดต่อใครไม่ได้เลย
ถ้าเกิดว่าอยากจะชี้แจงก็ไทยรัฐก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางให้คุณได้ออกมาบอกเรื่องนี้นะ
มันเกิดอะไรขึ้นนะทำไมถึงมีรถมาจอดกันเยอะขนาดนี้
ก็ติดต่อมาได้จะได้ชี้แจงเหตุผลกันนะคะช่วงนี้